คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีชาวอุยกูยี่สิบคนค่ะเขาเจาะผนังห้องควบคุมตัวต่างด้าว
อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาหลบหนีออกไปยี่สิบคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมกำลังเร่งค้นหากันอยู่แต่ว่ายังหาไม่เจอเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดเมื่อเวลาสองนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
อุยกูคาดว่าจะใช้ของแข็งในการทุบผนังห้องอาคารควบคุมคนต่างด้าว

ซึ่งตอนนี้หลบหนีออกไปได้ทั้งหมด ยี่สิบ คนจาก ยี่สิบห้า คน
ซึ่งก็เป็นต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองที่ไปเจอที่บริเวณน้ำตกโตนงาช้าง

คนต่างด้าวกลุ่มนี้ไม่ได้ถูกส่งกลับไปประเทศจีนและตุรกี
เพราะเป็นส่วนที่ไม่สามารถระบุสัญชาติได้
แล้วก็ไม่สมัครใจจะกลับไปที่ประเทศจีนด้วยค่ะ
โดยตอนนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสะดาวทหารตำรวจตระเวนชายแดน

ระดมกำลังออกไปค้นหาบริเวณป่าใกล้ชายแดนแล้วก็สวนยางพารา
แต่ยังไม่พบร่องรอยและเบาะแสแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกด้วย
ชาวสวนยางในแถบชายแดนเขาก็ไม่ได้ออกไปกรีดยาง
ก็เลยไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรได้เลย
จากนี้จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง

แล้วก็จะใช้สุนัขดมกลิ่นเข้าช่วยค้นหา
ล่าสุดตอนนี้ยังไม่พบชาวอุยกูที่หลบหนีแม้แต่คนเดียวนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ลดละความพยายาม
ยังคงค้นหาอย่างเต็มที่ค่ะ